คราวนี้ต้องขยี้ตาหน่อยมาขยี้ตาแล้วก็ดูหน่อยค่ะดูอากง
เอ๊ะทำไมดิฉันพาไปดูอากง เดี๋ยวคุณไปดูนี่ ทำไมฮะ
เรียกว่าอากงค่ะอยู่ในพิธีเลยแต่แหมเราสองคนดูเกะกะเหลือเกินตอนนี้
งั้นขอภาพเต็มดูอากงชูเลขชูนิ้วยังไงค่ะ
โอ้โหดูทันไหมคะคุณผู้ชม
เขาเหลือแค่ไม่กี่นิ้วอะทำไมนิ้วเขาหายไปอะคุณ
ก็เขามีทั้งหายไปทั้งเพิ่มขึ้นนะตอนแรกมาแบบสี่ก่อน สักพักหนึ่งนิ้วก็หายไปเหลือสอง เออ
เอาสักพักเอาเพิ่มมาอีกอีกห้าเป็นเจ็ดนี่ค่ะคุณผู้ชม

นี้เนี่ยนะคะคือดิฉันก็บอกตามที่ดิฉันเห็นหน้าจอนี่แหละ
อากงเป็นร่างทรงตอนที่เขาทำพิธีบวงสวงเสริมบารมี
ก็มีการชูนิ้วแบบนี้นี่แหละ
คนก็จดเอาไว้ได้ทันเขียนใส่แผ่นกระดาษบ้าง
แล้วแล้วมันมีการเขียนตัวเลขใส่แผ่นกระดาษนะเป็นเลขสามเจ็ดแล้วก็เป็นเลขแปดห้า
ทีนี้นักเสี่ยงโชคเขาก็เอาตัวเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคกัน
ซึ่งนี่เป็นช่วงหนึ่งในพิธีบวงสวงเสริมบารมี
นี่อันนี้เป็นจังหวะที่มีการเขียนเลขนี่นะคะ
คือเขาก็ทำพิธีขึ้นที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
เทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรี

ชาวบ้านก็นำพระแก้วมรกตสามฤดูมีประทัด หนึ่งล้านหนึ่งพันนัด
เอามาถวายแก้บนตะเคียนแม่ย่าโอรสแม่พันธิไล
รวมทั้งกุมารจุกแดงจุกทองนี่คุณผู้ชมตอนที่จุดประทัดถวาย
ชาวบ้านเนี่ยนะคะก็เอาใบสี เอาผลไม้เอาขนมหวาน
แล้วก็เอาน้ำเขียวน้ำแดงจัดหานางรำนาคน้อย
ให้ไปรำถวายแม่ตะเคียนแล้วก็จุดประทัดกันแบบนี้
โอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอันนี้ตอนนางรำรำถวาย
ชาวบ้านก็พากันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้น
เจ้าพ่อลูกอ่อนนะหรือว่าเจ้าพ่อ
ยมทัศน์ที่อยู่ข้างซุ้มประตูทางเข้าวัดนะฮะ
ก็มีวิธีการขอโชคขอลาบก็คือ

ว่ามันมีเลขยังไงบ้างเนี่ยฮะ

ซูมเข้าไปครับซูมเข้าไปนี่ฮะ
โอ้โหจับคู่ให้เต็มไปหมดเลย
ตัว๓ตัวเลขตัวเดียวก็ว่ากันไป

ชาวบ้านก็ล้วงไปมันก็แตกต่างกันไป
เดี๋ยวเขาจะมีโชว์ให้ดูว่าเขาล้วงได้เลขอะไรขึ้นมาบ้าง

ตัวเลขเหล่านี้บางคนล้วงเสร็จแล้วปุ๊บ
ก็จดใส่กระดาษนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่

โชว์ให้ดูเนี่ยตามที่ปรากฏบนหน้าจอเลย
พี่ผู้ชายได้สองก้อนนะก้อนหินสองก้อนเนี่ยครับ
ผู้หญิงเขาก็ล้วงไปเขาก็ได้ขึ้นมาโชว์แบบนี้เลขนี้

นี่หมดแผงเลยนะคะเพราะขึ้นทุกตัวเลขเลย
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองว่าเขาอยากได้เลขอะไรก็แล้วแต่นั้นเลย
จากพยาวค่ะไปที่แพร่กันหน่อยค่ะ
งูมาค่ะคุณผู้ชมงูเข้าบ้านเลขที่
แหมแล้วบ้านเลขที่เนี่ยสวยเหลือเกิน

ก็ใช่ไงเนี่ยสองสองสองหมู่อะไรรู้ไหม
หมู่สองคุณ อยู่ติดถนนสายป่าแดงสวนเขื่อนที่ปากทางเข้าอบตป่าแดงค่ะครับ
แล้วงูเนี่ยไปตั้งอยู่ตรงนี้ดิฉันมองตอนแรก
ระวังจะจับผิดนึกว่าเป็นฟองน้ำล้างจานนะ
คือเขาขดตัวอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องรีบเรียกกู้ภัยให้มาช่วยจับ
พอกู้ภัยมาถึงเนี่ยนะคะอ๋อมันเป็นลูกงูเหลือม
แล้วดูสิเขาจับแบบละมุนละม่อมมาก
คือวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูเขาบอกแบบนี้
ก็ขดตัวอยู่บนอ่างล้างจานหลังบ้านค่ะ

เห็นไหมเอาผ้าขนหนูผ้าคีริ้วเนี่ยจับ
แล้วมันก็นิ่งเลยนะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกค่ะเซียนตัวเลขต่าง
คือพอเห็นงูเนี่ยเข้ามาในบ้านเลขที่อย่างที่คุณผู้ชมบอก

มันเป็นเลขตองแล้วอยู่หมู่สองอีก
เอายังไงดีล่ะทะเบียนรถนี่สองได้ไหมเนี่ยไหนขอดูหน่อย ซิอ๋อไม่ เกี่ยวเอาไปทางไหนเนี่ยพี่
ก็แล้วแต่ละกันนะคะคุณผู้ชม
เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาแบบพอดิบพอดีนะคะ